นี่ก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะสำหรับ กรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคุณไอซ์อธิชนันคือมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆต้องใช้คำนี้เพราะว่าเธอเนี่ยประสบอุบัติเหตุหลังจากที่ระหว่างสิระหว่างที่ ถ่ายทำละครอยู่คุณผู้ชมเห็นไหมว่าใต้ตาเบ้าตาเธอปูดมาก คือตอนนั้นน่ะเธอกำลังแสดงเป็นศพอ่าแล้อืมค่ะอืม บวมเลย อะวก็จะ ต้องถูกแรปหรือว่าห่อตัวด้วยพลาสติกแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ แต่ อ๋อค่ะ

ยัง มีเลือดอยู่ข้างอยู่ใน ตาเลย อะ แล้วอะใช่ ค่ะ ก็คือมีอาการเส้นเลือดในตาแตกนั่นเองซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาในการรักษาเนี่ยเป็นเดือนแล้วก็กระดูกใต้ตาร้าวเลยนะคะแล้วก็มีอาการบวมช้ำตามที่เห็นเลยอะค่ะคุณผู้ชมซึ่งเลือดก็ยังคั่งอยู่คาดว่าใช้เวลานานนะพักใหญ่เลยกว่าที่จะหายดีค่ะ
กระดูกเบ้าตรงเนี้ยค่ะคุณหมอบอกน่าจะล้าวใช่แล้วก็มันกระแทกไป
ถึงตานี่มองหน้าตัวเองทุกวันตอนเช้าก็แบบเออเครียดเมื่อไหร่จะหายอะไรเงี้ยใกล้เดือนวันเกิดด้วยแต่จริงๆอะคือก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุหนูไปทอดกฐินที่ นครศรีธรรมราชมาก็ใจก็ยังคิดว่าเอ้ยถ้าไม่ได้ไปทอดกฐิน ดีไม่ดีอาจจะเข้าตาหรือแบบเป็นอะไรที่หนักกว่านี้ถ้าตรงก็คือดังหัก หรือถ้านี้ก็คืออาจจะเข้าตาหรืออะไรเงี้ย
ซึ่งเออก็ยังถือว่าโชคดี
ก็ถือว่าโชคดีเรียกได้ว่าเคราะห์ยังดีก็แล้วกันนะคุณไอซ์นะ
เพราะว่าเธอเนี่ยต้องแคนเซิลงานนะคะ
แคนเซิลงานหลายงานที่เธอบอกว่ามีงานสำคัญที่เธออยากรับมาก
ก็คือเป็นงานที่แบบว่าทางญี่ปุ่นเขาติดต่อเธอมา
แต่เธอก็ต้องแคนเซิลอันนี้น่าเสียดายมาก
รวมไปถึงงานละครที่ถ่ายอยู่ก็คือต้องใส่แว่นตา

ใช่เป็นบางฉากเท่านั้นบางฉากก็ต้องเว้นไป
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นอุบัติเหตุเนาะทางกองถ่าย
เขาก็ดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายให้
เห็นว่านี่ก็ใกล้จะวันเกิดแล้วจะอายุสามสิบ
เธอก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นการฟาดเคราะห์

ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปต่อจากนี้ก็ขอให้เจอสิ่งดี
แล้วก็ขอให้หายเร็วนะคะ